ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme สวัสดี
ตรวจไซต์งานแล้วก็ไปลือลือลือลือ ใช่ไงวันเกิดวันเกิดวันเกิดป๋าเหรอ ไม่
ก็ไปกินข้าวกันอีกสามคนนั่นแหละไม่มีใครครบ
ก็ไม่กล้าจัดงานวันเกิดไงให้พ่อ ก็เลยเป่าเค้กกัน ก็เลยกินเมื่อในบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้
ไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับก็คือกรณีของคุณ มะตูมนะครับตอนนี้ มะตูม
แน่นอนครับจากกรณีการจัดงานเลี้ยงวันเกิดของทางดีเจมะตูมนะครับ
จนสุดท้ายแล้วก็มีผู้ติดเชื้อในงานดังกล่าวเนี่ยนะครับหลายคน
ล่าสุดนะฮะพันตำรวจโทภคพงศ์พงเพตรานะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็เปิดเผยครับบอกว่าเบื้องต้น
พนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆครับได้ออกหมายเรียกดีเจมะตูมนะครับ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในความผิดตามพรบโรคติดต่อ
และพรกฉุกเฉินในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมะตูมนั้น
อยู่ระหว่างการรักษาตัวนั้นก็อาจจะเลื่อนนัดได้ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมงานเลี้ยงดังกล่าว
ก็เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมบ้างแล้วนะครับ ทั้งนี้นะฮะกรณีของการเสพยาเสพติด
จากผลการตรวจสอบที่ห้องจัดเลี้ยงไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและในส่วนของโรงแรมนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ก็ไม่ได้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับทางผู้จัดงานเลี้ยง
จึงไม่มีความผิดนี่ว่างั้นนะฮะซึ่งการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปดื่มในห้องพัก
เป็นสิทธิ์ของผู้ใช้บริการที่สามารถทำได้เนื่องจากห้องพักโรงแรมไม่ได้เป็นสถานที่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ตามประกาศของพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อ เนี่ยนะฮะก็คือตอนนี้คือทางตำรวจแถลงมาแบบนี้
ขณะเดียวกันนะครับแพทย์หญิงพิสมัยศรีรังสรรค์นะครับผู้ช่วยโฆษกสบค
ก็บอกว่าเทศกาลตรุษจีนนะฮะเป็นเทศกาลมงคลที่หลายคนนั้นเฝ้ารอคอย
ดังนั้นนะครับการรวมญาติหรือว่าการเดินทางอยากขอความร่วมมือนะฮะทุกคนนั้นช่วยกันตั้งการ์ดให้สูงสุด
และต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ส่วนเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดนั้นก็ขอให้ระมัดระวังตัวครับ
เพราะตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นมีคนเนี่ยไปใช้บริการจำนวนมาก

นั่งกินข้าวแบบมีที่กั้นนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
วันนี้ก็เห็นคนเขาทำที่กั้นกันนะครับ
ส่วนใหญ่ร้านอาหารก็ทำกันหมดเนาะ
แต่ก็ยังบอกว่ายอดยอดยอดติดโควิดของเรายังเป็นร้อย

วันนี้ดีขึ้นนะวันนี้ดีขึ้นเยอะ

แต่สิ่งหนึ่งก็คือเฮ้ยทำให้รู้ว่าโควิดมันสถานการณ์มันดีขึ้น

โควิดสถานการณ์ดีขึ้นแต่ฝุ่นพิษยังอยู่นะ
ประเทศไทยติดเป็นประเทศอันดับที่สิบสามของโลกที่อากาศดีสุดนะ แล้วเยอะด้วย

แต่ช่วงนี้คือหนักหน่วงมากจริง
ประเทศไทยฉันงงมากฉันเห็นเขาจัดอันดับ

ประเทศไทยของเราเนี่ยหรือเขารวมทั้งประเทศหรือเปล่าวะ

โซนในประเทศไทยไม่อาจจะไม่ใช่ทุกโซนที่แบบว่ามีฝุ่นมลพิษอะไรแบบนี้
มหานครเราติดเป็นอันดับที่สิบสาม

ที่เขตดินแดงนั่นเรียกว่าหนักสุดเลยนะจ๊ะ
ศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็เรียกว่ามีค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ
โดยพบเกินมาตรฐานอยู่สี่พื้นที่ค่ะ
ดินแดงนะเรียกว่าหนักสุดนะคะ
ในขณะเดียวกันที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันไฟป่า
จังหวัดแม่ห้องศรต้องบอกว่าเขาได้ข้อสรุปสถานการณ์ไฟป่า
แล้วก็หมอกควันในพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร
ก็พบจุดความร้อนในระบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จุด
สูงสุดอยู่ที่อำเภอแม่เสรียง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด จุด
ทั้งนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่แบบว่าหมอกควันไฟป่านั่นแหละ
ที่เริ่มหนาขึ้นในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในตัวเมืองแม่ห้องศรนะคะที่ตั้งอยู่ในแอ่งกระทะ
ประกอบกับความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น

ก็ทำให้หมอกควันจากไฟป่านั้นถูกกระแสลมเนี่ยพัดเข้ามาปกคลุมตัวเมือง
ด้านนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องศร
ก็มีการเปิดเผยค่ะว่าปัญหาไฟป่าในแม่ฮ่องสอนนั้นเกิดจากคนลอบเผาป่านี่แหละ
ฉะนั้นจึงอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
ให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐด้วยนะครับ
เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟป่า
และสร้างความเชื่อมั่นต่อภาคการท่องเที่ยวด้วย
เพราะว่าตอนนี้พอมลภาวะมาเยอะมีฝุ่นมา
คนก็ไม่อยากออกไปข้างนอกก็ไม่อยากออกไปเดินทางท่องเที่ยวด้วย
รวมไปถึงระบบสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะเด็กเล็ก
แล้วก็ผู้ป่วยด้านเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ย
ซึ่งหากไฟป่ายังไม่ลดผลกระทบก็จะรุนแรงต่อเนื่องไปอีกหลายเดือน
จริงในกรุงเทพเราเห็นนะเปิดประตูบ้านออกมาเหมือนมีหมอก

อืมโอ้ฝุ่นหมดค่ะหนู วันนี้ฝุ่นหมดจริงๆค่ะ ซึ่งเอาง่ายๆ ฝุ่นทั้งนั้นเลย
เมื่อวานนี้ทางไทยรัฐเขาก็ได้มีการประมวลน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง
เขาบอกว่าอย่างคุณไม่สูบบุหรี่ถูกต้องไหมเมย์ไม่สูบบุหรี่ที่ครอบครัวหนูไม่สูบบุหรี่
แต่ถ้าสมมุติคุณอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเท่ากับว่าคุณสูบบุหรี่ไปแล้ววันปีละพันสองร้อยกว่ามวล
พี่จะไม่ผิดว่าตัวเลขหลักสิบกับหลักหน่วยเท่าไหร่

คือ หนึ่งพันสองร้อย มวลนี้ทุกคนได้รับสิทธิ์ทั่วกันหมด

เขาถึงบอกว่าเขาประเมินออกมาว่าคนกรุงเทพอะ
ที่เรารู้จักกันแบบว่าจริงจัง

เมื่อก่อนเจอหนักก็จีนที่เขาเป็นเจอเกาะ
เวลาไปทีนึงต้องใส่แบบแมสตลอดเวลา
แต่ตอนนี้ทางจีนเขาก็เคลียร์นะพี่เมย์

พอดีคนอาจจะไม่ได้ออกมาแบบอะไรกันมาก

ปลูกก็ไม่ทันแล้ว คือช่วงนี้ยังโชคดีอย่างหนึ่ง
แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังแบบช่วยได้นิดนึง

จากนี้ไปตัวหน้ากากอนามัยก็คงเป็นเหมือนโทรศัพท์เนอะ

หรือเจ้าโอเลี้ยงนะฮะคือผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าชาวบ้านจำนวนมากเนี่ยแห่กันมาดูตอนแรกเขาคิดว่ามาดูอะไรกัน
ดูเจ้าเอี่ยงชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยเพราะ

นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว เวลาก็เหลือเยอะ

เธอเล่นไป เล่นให้ ได้อีกห้านาทีอะ เล่นไปเล่น เล่นไปเล่นไปเออ ถามอีกถาม อีกถามอีกฮะ เขา ชื่อมันชื่อโอเลี้ยง นี่ ยันเหรอไม่ นี่ยันเหรอนี่ยันเหรอไม่อยากรู้นี่ยันเหรอ ไม่นี่ยัน เหรออะไรรอ เลี้ยง
เป็นยันอะ ทำไมเขียนเป็นยันอะ โอเลี้ยง
ทำไมคนถึงตื่นเต้นกับโอเลี้ยงรู้ไหม ไม่รู้
เพราะว่ามันชอบใบ้เลขเด็ด ซึ่งโอเลี้ยงเนี่ยอาศัยอยู่ในกรงนะฮะ นั่นไง นั่นไงอะ
เขาก็เลี้ยงไว้ที่บริเวณโคนต้นมะม่วงนี่แหละนะติดกับต้นคำชโนธริมสระน้ำ
วัดเยื้องคงคาราม จิกแล้วมันจิกแล้วมันจิกแล้วมันจิกแล้วได้แล้วได้แล้วเลขนี้คือ
เขาทำแบบนี้ หกไหม โอ้โหดูยากเลยจะเป็นหกหรือเก้าเนี่ย
ฮะ หกหรือเก้าเมื่อกี้ หก เมื่อกี้มีห้าด้วยนะฮะ
จากการสอบถามนะฮะนางภูนทรัพย์เนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วชาวบ้านเขาบอกว่า
เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยมีลูกศิษย์วัดเนี่ยไปพบกับลูกนกเอี่ยงสีดำจ้ะ
ตกลงมาจากรังบนต้นไม้ก็จึงได้นำมาให้พระครูสังครัฐสมพงศ์เนี่ย
เจ้าอาวาสวัดเยื่องเนี่ยดูแลเลี้ยงเอาไว้พร้อมตั้งชื่อว่าไอโอเลี้ยงห้าหกเจ็ดว่ะ
ต่อมาเนี่ยนายกำทรกลิ่นจำปาอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยก็ได้นำกระดาษเขียนตัวเลข
แล้วก็ม้วนเนี่ยยื่นมาให้โอเลี้ยงจิกเสี่ยงทาย
ตนจึงเอาเลขไปเสี่ยงโชคตามก่อนที่จะถูกมาสี่งวดติด

แต่ครั้งเนี้ยเจ้าโอเลี้ยงก็ ทำไมอะ ทำไมอะครั้งนี้ทำไมอะ ทำไมอะ
เมื่อก่อนที่เราไปทะเลาะกับอีหมอดูลูกเจี๊ยบจะจับ ไม่เมื่อก่อนเป็นสิบปีที่แล้วเนาะ เออทำไม
อุ้ยนานแล้ว นานแล้ว หมอดูพวกเจ็บเมื่อก่อนไปดู ไม่เขาให้ดูยังไงอะ
หนุ่มแล้วก็จริงอีลูกเจี๊ยบมันดูแม่นจริงนะเห็นป่ะ

เสียงเสียงเหมือนคนปอดพัง

หมายถึงใคร มาสถิตอยู่ที่ใต้ต้นคำชโนด แล้วก็แฝงตัวมาอยู่ในร่างของนกโอเลี้ยงเนี่ยเหรอเธอ น้องโอเลี้ยงเมื่อกี้นะ
โดยทุกวันเนี่ยเจ้าโอเลี้ยงจะบินเล่นอยู่ตามต้นไม้แล้วก็เดินเล่นกับชาวบ้านภายในวัด
หลังจากนี้ทางลูกศิษย์วัดเนี่ยก็เลยทำการขังไว้ในกรงเพื่อป้องกันอันตรายเนื่องจากมีคนเนี่ยเริ่มมาขอหวยกันเยอะแล้วนี่ไง
แต่นกเราเลี้ยงมาไว้มันก็เดิน ไม่รู้เขากลัวโดนลักพาตัวอย่างเงี้ย
เออมันก็บอกว่าให้มาถูกสี่งวดแล้วอะเมื่อก่อนจริงเมย์ ไม่อะโอเลี้ยงให้ถูก
คือเขาก็เลยเลี้ยงเอาไว้ตรงนั้นเลยอ๋อเขาให้เลข
หลายคนก็ถูกลอตเตอรี่กันไปสี่งวดติดอ่าแล้วยังไงหมอดูลูกเจี๊ยบของพี่ล่ะ
อันนี้โอเลี้ยง ไปดูไงเมื่อก่อนมันก็มีมันก็แม่นนะเม ไม่คือคือมีเจ้าของเขาเลี้ยง
อะไรวะจะจำไม่ได้แล้วที่ฉะเชิงเซา เออจำจำได้นี่วัดนี่ไง นี่ไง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
รายการสิ้นปีที่จะหลุดหรือจะต่อ

อีลูกเจี๊ยบอะก็วิ่งมาบอกรายการหลุดหนุ่ม โกรธ ไม่ หมายถึงอะไรไปหยิบอะไรออกมาสักอัน นึงที่มันบอ กว่าหลุด มัน บอกรายการไม่อยู่ ต่อ
ก็สมมุติฉันถามว่าเออเนี่ยเจี๊ยบ

เนี่ยฉันก็ทำรายการกับสองคนอย่างเงี้เมื่อก่อน
ย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนาะรายการหลุดเนาะมันเป็นเรื่องใหญ่

หมอดูดูซิรายการเราจะอยู่ต่อหรือเปล่า

แล้วก็ถามว่าหนุ่มตอนนั้นหนุ่มก็สุขภาพดีไหมนกจะบอกมันก็วิ่งกลับไปอีก
ขภาพหนุ่มไม่ดีจะต้องป่วยก็ป่วยจริงๆอะ อืม ไม่แล้วทุกวันนี้ลูกเจี๊ยบ
มดดำเคยเอาไปออกรายการ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่มันเป็นไก่ เออคนนี้แหละ แต่ทำไมไก่ด้วย เจี๊ยบจิ๋วเนี่ยเหรอนี่มันไก่อยู่อะ มาดูคนนี้ป่ะ คนนี้ป่ะ

มันคงโตมาเป็นไอ้ตัวนี้แล้วมั้ง คงโตเป็นไก่แล้ว มันงง เมื่อก่อนเป็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆเมื่อก่อนเป็นเล็กๆเมย์แล้วมันก็ไปดึงมาจริงๆ

อันนี้บอกว่าปัจจุบันก็เลยกลายเป็นเจี๊ยบเรียบด่วนหรือเปล่า

เป็นไงล่ะเมื่อคืนโดนไปสี่หนึ่งอิ่มไหม

หมอดูลูกเจี๊ยบกลายเป็นเจี๊ยบเรียบด่วนหรือเปล่าคะ เจี๊ยบเรียบด่วน

แหมแล้วก็ทับถมกันออกสื่อกันเลยทีเดียวนะนิดนึงนิดนึง

นี่คุณพี่ฝั่งทางหนองคายเป็นไงบ้าง

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาครับ
ไปที่จังหวัดนครพนมกันสักนิดนึง
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าจังหวัดนครพนม
สภาพน้ำโขงนี่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
โดยมีระดับน้ำลดลงต่ำที่สุดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร
ก็ส่งผลให้บางจุดนั้นเกิดสันดอนทรายอย่างที่บอกไป

บางทีก็คือจะเดินข้ามไปได้นั่นแหละ
แล้วก็ถือว่าแม่น้ำโขงเนี่ยวิกฤตนะจ๊ะในรอบสิบปีนี้ค่ะ

มันก็เกิดแบบปรากฏการณ์แบบผิดธรรมชาติเป็นปีที่สองแล้ว
หลังจากที่แม่น้ำโขงเนี่ยลดลง
นึกว่าอยู่ทะเลเมเตอริเนียนคุณแม่
ปีที่แล้วเราก็มีการนำเสนอเรื่องของแม่น้ำโขงที่อยู่ดี
ก็กลายเป็นสีฟ้าแล้วแบบดูแบบสวยเชีย
ก็คือเป็นการตกตะกอนเพราะว่าน้ำโขงเนี่ยนิ่งไม่ไหลเลย

ไปสิ นี่น่าจะเคยไปแล้วอืม

นี่นี่สะพานข้ามแม่น้ำโขง ไปค่ะไปตรงนี้ครับ นี่ไงนี่ไงพี่หนุ่มจะไปตรงนี้ คือ ตรงเนี้ย ตรงนี้ เสียดายอะ
ใช่ป่ะเราไปตรงนี้ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ใช่มูไนท์ไงเธอ วันนั้นผมไม่สบายผมไอด้วยตอนนั้นอะ

คนไหว้พญานาคตรงนี้ก็คือมีพิธีรำบวงสวงกันตลอด
คือน้ำที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นสีฟ้าคลามดูสวยงามคล้ายกับสีของน้ำทะเลเลยค่ะ
กลายเป็นที่ฮือฮาของประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ได้พบเห็น
ขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยงานประมงจังหวัดนครพนมเขาออกมาระบุบอกว่า
น้ำโขงสีครามคล้ายทะเลเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงาม
แต่ก็เป็นตัวบ่งชี้ถึงวิกฤตน้ำโขงค่ะที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ
แล้วก็จะเกิดความเสียหายในอนาคตเนื่องจากว่าน้ำโขงเนี่ยไม่ไหลเวียนปกติต้องไหล
ตอนนี้กลายเป็นน้ำโขงนิ่งเลย ด้านในสำราญรื่นนาคนักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษ
รักษาราชการแทนประมงจังหวัดนครพนมก็มีการเปิดเผยบอกว่าผลกระทบจากน้ำโขงที่มีระดับน้ำต่ำเนี่ย
คือระบบนิเวศเสียหายปลาน้ำโขงเนี่ยจะ เริ่มสูญพันธุ์ แล้วก็หายากมากขึ้นไม่มีแล้ว ถูก
ซึ่งปรากฏการณ์น้ำโขงเป็นสีครามถึงแม้ว่าจะดูตื่นตาแต่แฝงด้วยความเสียหาย
ยังกระทบหนักสำหรับอาชีพประมงริมน้ำโขงด้วย

ราชินีแม่น้ำโขงอะโหเมื่อก่อนจะเมื่อก่อนไปมันก็จะมีกินเขาเรียก
ปลาคายเป็นปลาสะเมาได้ไง ไม่ไม่รู้ฉันไม่รู้ชื่อสระอะไรสักอย่างเนี่ย

เมเอ้ยเกิดมาชีวิตไอ้ปลาที่แบบว่าอร่อยญี่ปุ่นนะ

เดี๋ยวนะขอหาปลาปลาสะเมาก่อน ปลาสะโง่มีที่ ปลาสะเมาสะโง่อะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้

นางแดง ไม่เคยกินเลยอันนี้ เมย์เอ้ยถ้ามุกเมย์ได้กินมันอร่อยแล้วแบบว่าถ้าสมมติคนแถวแม่น้ำโขงเขาทอดเขาจะทอดใส่กระเทียมมันอร่อยจริง เพราะตอนนี้มันก็คงไม่มีให้เราแล้ว
พี่ไปหนองคายมาแบบสี่ห้ารอบหลังพี่ไม่เคยได้กินเลย
ขนาดแบบเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าสมมุติชาวประมงเจออะ
ก็คือเมื่อก่อนซื้อตัวละไม่ถึงร้อยบาท

ว่าช่วงนี้ราคาของปลาแม่น้ำโขงต้องราคาแบบสูงมากแน่
เพราะน้ำอยู่แค่เมตรนึงนี่คือปลาไม่มีเลยอะ
เพราะว่าพี่ไปถามคนที่เขาบอกทำไมไม่เลี้ยงอะ
บอกเลี้ยงไม่ได้ไอ้ราชินีแม่น้ำโขงเลี้ยงมันคาว
มันแปลกว่าปลาแม่น้ำโขงความอร่อยมันคืออะไรป่ะ
ลาวทำเขื่อนเต็มไปหมดเลย

อืมใช่ไหมล่ะ
ถ้าสมมุติคนไม่ปล่อยน้ำมาก็แห้งอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาแล้วก็สวยไหมไอ้น้ำสีฟ้าสวย
แต่ถ้าวันนี้คุณเดินเข้าไปได้เลยอาจจะถึง
เขาบอกว่าเดินได้ไปครึ่งแม่น้ำโขงอะ เดินลงไปมันไม่ดีเลยนะ เมตรหนึ่ง
แล้วก็ไม่รู้นี่คือเพิ่งเดือนมกราเข้ากุมภากุมภาใช่ไหมล่ะ
ปกติมันจะต้องแห้งประมาณสักเมษา อืม แล้วเนี่ยมันแห้งตั้งแต่ต้นปีเลยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนลอยกระทงลอยกระทงตอนบั้งไฟพญานาคอะไร
แล้วอะเดี๋ยวทุกวันนี้มันน้ำมันน้อยอะ มันเป็นหน้าใช่ไหมหน้านี้ก็จะเป็นหน้าอย่างงี้อย่างงี้ถูกป่ะ มันไม่เคยแห้งอย่างงี้พี่มันเพิ่งมาแห้งอย่างงี้ประมาณสักสองสามปีหลังในฐานะตัวเองแบบคนที่ผูกพันกับแม่น้ำโขง
แบบว่ามันเพิ่งมาแห้งเนี้ยสองสามปีหลังเมื่อก่อนหน้าร้อนยังไงไปนั่งริมโขงมันก็เย็น
เดี๋ยวนี้มันแบบว่ามันเป็นอย่างนี้จริง
เอาจับชู้คาบ้านครับเรื่องนี้เป็นกลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากบนโลกออนไลน์ฮะ
เมื่อมีเมียหลวงเนี่ยได้ไลฟ์เฟซบุ๊กบุกบ้านตัวเองเพื่ออะไรเพื่อจับชู้ของสามีค่ะ
หลังเรื่องเนี่ยมาโป๊ะแตกเพราะว่าลูกเนี่ยโทรหาพ่อ เรื่องของเรื่องเนี่ยจากคลิปจะเห็นว่าเมียหลวงเนี่ยมีการพูดคุยกับเมียน้อยว่า ค่ะ
เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานซึ่งเมียน้อยก็มีลูกอยู่แล้วด้วยนะทำยังไงได้นะฮะอีกฝ่ายก็ตอบว่า
ผู้ชายบอกว่าเลิกกับเมียหลวงแล้วนี่เมียหลวงจึงตอบไปว่ารู้ตั้งนานแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยแอบเป็น ชู้กันเข้ามาดู เลยค่ะ
แต่อยากให้ผู้ชายเนี่ยหยุดมาเอง ฟังค่ะ ลองฟังหน่อยได้ไหม
เข้ามานอนที่กูโหปูที่หลับที่นอนใหม่นี่ก็เตียงกู นี่ก็ทีวีกูไล่กูออกจากบ้านค่ะ
เนี่ยทีวีกูของกูเตียงกูที่นอนกู ไล่กูออกจากบ้านเพื่อจะเอาอีนมใหญ่นี่มาอยู่ในบ้านเนี่ย
ผัวกูค่ะไอ้หนูมึงทำได้ไงวะหนู ฮะหนู หนูทำได้ไงอะหนูถามจริง
หนูเอ้ยหนูมีลูกมีเต้าหนูก็น่าจะรู้นะ ว่าเด็กคนนึงน่ะมันเป็นยังไง
บัตรมันไม่มีหรอกที่เนี้ย ก็แกบอกแกว่าเลือกกับตัวเองแล้วเนาะ
บอกตอนไหน กูรู้ตั้งนานแล้วหนู ไม่คุยค่ะ เราก็แค่คุยกันเฉยๆ
คุณรู้ตั้งนานแล้ว อะรู้แล้วทำไมตัวเองไม่พูดอะ
ฉันจะรอให้ผัวฉันหยุดมันไม่หยุดมันไล่ฉันออกจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมา
เราจะไปรู้เลยอย่างนั้นเราไม่ อะผัวเธอคนที่เท่าไหร่เข้ามาดูหรือยังเนี่ยอะ
เธอมีลูก แล้วเธอมาอยู่ในบ้านฉันเนี่ยเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเธอ
นี่ก็ที่นอนฉันเนี่ย ทีวี ฉันจะไม่รู้ได้ยังไงเอาฉันจะไม่รู้เหรอ
เธอก็รู้ว่ามันเป็นผัวฉัน เธอจะไม่รู้ได้ยังไง โอ้ย เงียบ ฮะ หุบปาก
ไม่งั้นมึงตายคู่ กูยอมติด คุก นะถ้ามึงไม่หุบปากมึงตายคู่เขาบอกไปเลยผัวเดินหนีเลย
บอกหุบปาก คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนี้นะฮะยอด
คนเข้าชมแล้วเนี่ยไม่ใช่สามล้านแล้วค่ะแป๊บเดียวเนี่ย
ก่อนเข้ารายการเราเป็นสี่ล้านห้าแล้ว สี่ล้านห้า โอ้โห ไปดูก่อนอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เหตุการณ์ที่เมียหลวงเนี่ยเราดูจากข่าวเนี่ยนะคะ
ไลฟ์เฟซบุ๊กนาทีบุกบ้านตัวเองเพื่อจับชู้ของสามีในในคลิปมีการระบุว่า
ลูกนี่แหละเป็นคนโทรหาพ่อเพราะจะเอาบัตรประชาชน
กับทะเบียนบ้านไปสมัครเรียนนี่ไงมันไปโป๊ะตรงนี้ลูกจะไปเอาเอกสารที่บ้าน
นะครับแต่พ่อไม่รับสายทำให้เธอเนี่ยบุกมาที่บ้าน
แล้วก็แสดงความเป็นเจ้าของก่อนที่จะเกิดเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย
โดยเมียหลวงว่าทำไมทำได้อย่างไรอีกฝ่ายก็เลยตอบว่า
ผู้ชายบอกว่าเลิกกับเมียหลวงแล้วนี่นะ
เมียหลวงจึงตอบกับรู้ตั้งนานแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยแอบเป็นชู้กัน
นะฮะแอบเป็นชู้กันนะครับแต่อยากให้ผู้ชายเนี่ยหยุดเอง
แต่ผู้ชายกลับไม่หยุดซ้ำยังไล่เมียหลวงเนี่ยออกจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมา
ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะลงไม้ลงมือกันแล้วระบุว่าตนเองเนี่ยนะฮะ
หายใจไม่ออกเขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าแม้กระทั่งในเฟซ
ก็จะไปเปิดทางฝ่ายหญิงว่าพยายามแถแถให้สุดใครจะฟ้องกูลูกมาสองคน
จะยังไงก็ช่างแต่ปัจจุบันเนี่ยคือครอบครัว
กูมีสิทธิ์ปกป้องครอบครัวที่พี่น้องเห็นผิดเป็นชอบ
พยายามแก้ตัวแทนถ้ารักและหวังดีกับพี่ชายจริง

เขาก็มีการโพสต์กันเกิดขึ้นนะฮะ

เขาก็มีการระบายความเจ็บช้ำน้ำใจนะ
เมียน้อยบอกว่าจะเอาคืนไปไหมล่ะผัวมึงอะ

เขาบอกว่าเลยบอกว่าจะเอาคืนไหมล่ะผัวมึงอะ
ทำให้เมียหลวงเนี่ยเริ่มอารมณ์ขึ้นไงกัญชัย
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วท้ายช่วงเมียหลวงเนี่ยมีการหยิบปืน อุ้ย
ที่เมื่อกี้เขา พูดแหละ ที่เธอพูด เขาหยิบปืนเธอคล้ายจะทำร้ายอีกฝ่าย
แต่ทางเมียน้อยพูดว่าถ้าแน่จริงก็ตัวต่อตัวสิ ก็ตัวต่อตัวสิ นั่นไง
อย่าใช้อาวุธ นั่นเขาว่าอย่างนั้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้นั่นไง เออเออ
มีการลงไม้ลงมือกันนะมีบ็อกซิ่งกันนิดหน่อยคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยถูกเผย
แพร่วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับซึ่งณตอนนี้ทะลุ สี่จุดห้า ล้าน
อยากดูจังเลยอะ ยังไม่ได้ดูเลย ส่งให้พี่ จริงต้องต้องไฟกับผู้ชายไหม
คนดูเยอะมากคุณแม่ อืม อืมไปดูเรื่องนี้ ดาวติ๊กต็อก ใช้กาวฉีดผมถึงต้องหามส่งโรงพยาบาล นี่ไงเดี๋ยวดูก่อนเออไม่ใช่นะตั้งจะเป็นต่างประเทศนะ ผู้สื่อข่าว ใคร นี่ประเทศไทยไหมเนี่ย ต่างประเทศเนาะ
รายงานบอกว่าเทสก้าบราวน์วัยรุ่น
จากลุยเซียนา ได้เดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อขอให้แพทย์นั้นเอากาวที่ติดอยู่บนหัวกระบาลออก โอ๊ยตายแล้ว
หลังพยายามใช้ทั้งน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ พยายามทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่ผมเนี่ยก็ยังอยู่ทรงไม่เคลื่อนไหว แบบ นี้ตายหาแล้วทำไง โอ้ตาย แล้ว
มันมันแข็งมันติดอู้ ต้องตัดทิ้งนั้นน่ะ เนี่ยดูดิ แถมคุณหมอก็ยังตัดผมให้เธอไม่ได้ด้วย
เพราะกาวที่ฉีดลงไปเนี่ยดันติดรวมกับหนังศีรษะ โอ้โหใช้กาวติดหนังศีรษะอะไรเงี้ย โอ้ยดู
ด้านเทราซ่าเปิดเผยนะปกติเนี่ยจะใช้สเปรย์ฉีดผมยี่ห้อหนึ่งเป็นประจำทุกครั้ง
แต่มันดันหมดตนเองก็เลยไปเอาสเปรย์กาวขึ้นมาฉีดแทน

ให้ใช้แอลกอฮอลถูบริเวณผมแล้วก็หนังศีรษะ
หลังจากนั้นให้หวีออกเบาในลักษณะที่ล้างออก

ซึ่งคลิปวีดีโอดังกล่าวมียอดชมมากกว่า สิบห้า ล้านครั้ง
แล้วมันแน่ติดหัวขนาดนั้นมันจะยังไงล่ะ

ที่อเมริกาเนี่ยคือไปทำคลิป แล้วก็เหมือนกับเอามีดอะ
มีดแร่เนื้อวิ่งไล่ฟันคนคือแล้วก็ถ่ายคลิปอะ
เหมือนแกล้งอะเออแกล้งถ้ามันวิ่งวิ่งแล้วมีอีกคนนึงเนี่ย
อายุยี่สิบสามเขาเห็นว่ามันวิ่งเข้ามาหาเขาอะ
แล้วก็คนอื่นอื่นจะเป็นอันตรายเขาคิดว่าเออมันจะแบบมา
มาทำร้ายจริงจริง เขาชักปืนมายิงนั่นตายเลย ใช่
คือตั้งใจทำ อะ ตายเลย เออคุณพระดำต้องฟังก่อนนะครับ
ก่อนที่คุณจะพิมพ์อะไรเนี่ยนะฮะ ดูข่าวที่จะเล่าเถอะ
เหรอครับอ๋อ ยิงเลยเขายิงเลย ตาย เพราะเวลามันมี เออ
พูดยากเลยเพราะว่ามันไปทำอย่างนี้คนก็ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นอะไรอะเนาะ
ใช่ ต้องการจะเรียกไลค์ไง ไม่เพราะตั้งใจจะเรียกไลค์ให้คน เออ
คือแล้วเขาบอกมีข่าวแบบนี้เยอะมากที่อเมริกาคือเหมือนแบบ
แกล้งว่าจะไปแกล้งคนแบบนี้จะแบบเหมือนกับบางคนก็เข้าไปปล้นธนาคาร อืม
บางคนก็เอามีดไล่ฟันอะไรอย่างเงี้ย เออจะทำคอนเทนต์ จะทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์หมดอะตอนเนี้ย จริง แล้วยิ่งแบบโอ้โหเธอ เยอะ นะประเทศ
ทำแต่ละอย่างตายกันเยอะนะเดี๋ยวนี้ทำคอนเทนต์อะ เออ
แล้วก็แอบถ่าย คอนเทนต์คุณแม่มดดำง่ายมากด่าคนชนทั่วก็มีคนดูนะ
นี่ ล่าสุดเราเห็นข่าวคุณพี่ ออกอยู่วันเนี้ย ไปรวมกับใครพูดถึง คุณ ออะ ไม่ แค่นี้เลยด่าใครอะ ใคร คุณออเลยกะ คุณออไงคุณออที่เป็น topic ตอนนี้ไงคุณ ออกำลังมันเลยคุณแม่คุณ ออกับคุณนอที่กำลังฉะกัน ตอนนี้ไง เริ่มต้นจากคุณแม่แหละ คุณออะคุณออะ เออ ท็อปปิก ตอนนี้คุณแม่ไปพูดกับ ใครอีก คนนึง เห็นข่าว อยู่วัน เนี้ย ใครวะ อ๋อ คุณน วัดเหรอ คุณอ อะ อ๋อนวัดกับเออ นวัดกับแอน อ่าเออกำลังมันเลยกำลังไฟกันมันหนูแม่ เออ เออคุณแม่พูดเลยใครล่ะ ไม่
นางนางก็บอกงั้นเองอะฉันก็ไปดูก็ฉันก็โอ้โหนางเล่าขนาดฉันยังช็อกเลยเธอ
ยังตกใจเลยเนาะ ตายแล้วถ้าแบบแต่ก็นางก็รวยอะเนาะ สวย เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เดี๋ยวเบรกมากคุณแม่ต้องมาชี้แจง เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้คุณดำต้องคุยหน่อยผมอยากรู้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง

ฟังเลยมั้ยมีเวลา เดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องนี้ เอามาคุณพระดำปัญหามันเกิดอะไร
ขึ้นระหว่างคุณแอนจักรพงศ์กับคุณนวัด
คือเรื่องเรื่องเขามาออกรายการปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ย เขาน่ะใครคุณต้องบอกเลย คุณต้องเอ่ยเลย ฉันไม่ได้เป็นแขกรับเชิญเธอในรายการโหนกระแส คือหมายถึงอะไร
คุณต้องบอก คุณแอนไปออกรายการ มาออกรายการฉัน ฉันก็ถามว่าเขา โอเค
ผัวที่แบบว่าผัวเก่าเขาอะไป

นางก็ เล่ายาวเลยว่าผู้ชายเซ็กจัด อืม
ผู้ชายอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือโอเคแหละ

นางก็มารายการ

เอาตรงพูดกันแบบตรงไปตรงมาแต่แบบนางก็เล่าหมด
จริงแล้วนางเลิกกับแฟนก็เพราะว่า

นางบอกนางเลือกได้นางจะไม่ยอมมีแฟน
เป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะนางก็พูดปุ๊บ

เหยียดเพศเพราะมีการไปพูดถึงบุคคลที่สาม

ก็คือเอาจริงก็คือคนนี้ก็คือเป็นแฟนของนางงามจักรวาลมาก่อนเธอ

นวัดก็เลยอีกวันหนึ่งนวัดก็เลยเสี้ย
เสี้ยเหม๋ยเสี้ยเหม๋ยโดยการที่แบบว่า
ให้แบนแบนรายการของคุณแอนจักรพงศ์

เขาก็เลยเสี้ยกลับด้วยไอจีของเขาตอนแรกเขาก็เสี้ยกันไปเสี้ยกันมาเบา
เมื่อวานนี้ชุดใหญ่เรียนคุณนวัดนะตอนแรกก็บอกคุณนอนเนนั่นแหละนะครับดี
ฉันแอนจักรพงศ์มีความรู้สึก

เองเป็นลูกค้าที่อุดหนุนคุณมา

ซึ่งดิฉันเป็นแขกรับเชิญมากกว่าเจ็ดเทปแล้วนางก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
รวมถึงการ ให้เกียรติไปเป็นกรรมการการประกวดของคุณในหลายปีที่ผ่านมามากไปกว่านั้น
ความรักและความจริงใจที่เป็นการก็คือพูดนั่นแหละเอาง่ายโดยสรุปตรงเนี่ย
นางก็บอกว่าเฮ้ยนางเป็นลูกค้าอะอย่างแฉนางมานางก็เป็นลูกค้า
พูดจริงนะก็คือลูกค้านึกออกไหม
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นลูกค้าของคุณนวัดมาเจ็ดเทปแล้วนะ

มากไปกว่านั้นก็คือเขาแนะนำคุณนวัดเนี่ย
ให้ไปกับคู่ค้าของดิฉันในต่างประเทศด้วยความรักแล้วก็จริงใจ
เพื่อการขยายงานของคุณให้ประสบความสำเร็จด้วยดี
โดยดิฉันยกย่องให้คุณเป็นบุคคลที่มีคุณค่ากับเพื่อนฝูง

นางก็พูดง่ายว่าคำว่าลูกค้าและผู้มีพระคุณ
นางก็บอกนางเป็นลูกค้าด้วยเป็นผู้มีพระคุณเนี่ยนะครับ

ไม่นานมานี้ดิฉันพลาดพังเกินเกินอะไรไปหน้าจอ
ระหว่างการถ่ายทอดสดในรายการแฉ
ก็ออกมาขอโทษอย่างจริงใจกับคนไทยทั้งประเทศแล้ว

ภายใต้สังกัดทีวีไฟของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ
แล้วก็ด้วยจดหมายอย่างเป็นทางการในฐานะ
คู่ค้าก็คือนางซื้อคอนเทนต์ด้วยกันใบซื้อคอนเทนต์มาเนี่ยนะครับ

คุณนวัดกับทัพถมดิฉัน
ด้วยการเขียนว่าผมขอแบนคนนี้

ทุกอย่างยกเว้นนิสัยและความคิด

ได้อะไรจากการเหยียบย่ำซ้ำเติมนี่คะ

ลูกค้าทุกคนของคุณต่อไปจะกล้าอุดหนุนคุณไหม
ความเป็นสุภาพบุรุษของคุณที่ดิฉันรู้จักมันหายไปไหน
หวังว่าคุณจะรับฟังสิ่งที่แอนเขียนในวันนี้นะฮะ
เพราะว่ามันจะต่อยอดให้ดีกับคุณในธุรกิจ
แต่จ่ายเงินช้า อุ้ย เขาบอกให้แยกออกจากกันนะ บอกเป็นลูกค้าบอกลูกค้าจ่ายเขาบอกว่าจ่ายเงินช้าด้วย นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ตั้งแล้วก็แบบไม่ตั้งไม่ตั้งไม่ตั้ง นะครับนะครับเขาบอกว่า
เพศคนหนึ่งได้ออกมานั่งแชร์เรื่องราวส่วนตัวบูลลี่คนอื่นเนี่ยโดยใช้คำหยาบ
คุณนวัดก็หมายถึงคุณแอนแล้วก็คุณคุณแอนก็คุณนอนเองก็คือนวัดเนี่ยแหละนะครับ
แล้วก็แบบเขาพูดอย่างนี้เลยว่าผมขอไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับ
คุณนวัดเขาพูดอย่างนี้นะ คนไปถามว่าถามถึงว่า
เรื่องที่มีการโพสต์ถึงสตรีข้ามเพศคนหนึ่งผมขอไม่เอ่ยชื่อกันนะครับ
จริงแล้วตั้งหลักมาไม่อยากจะพูดเลยเพราะอยากให้เรื่องเนี่ย
มันทุเลาไปตามกาลเวลาคนเรามันต้องมีเหตุผลและมีหลักการของตัวเอง
การสนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์มันเป็นอย่างนั้นจริง
แต่ว่าการสนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์คือเป็นไปตามข้อตกลง
ผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันเขาว่าอย่างนั้น
ผมอธิบายตรงชัดเลยว่าเราทำงานเต็มที่ความสามารถของเรา
ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรู้หรือเปล่าซึ่งมันถาโถมและทุกข์หนัก
มันเข้ามาในชีวิตของผมและบริษัทของผมและของนางงามทุกคน
ก็คือนางประกวดนางงามแล้วอันนี้แบบมีการไปพูดถึงนางงามจักรวาลด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
เคสสุดท้ายก็คือก็พูดกันไปเขาพูดถึงเรื่องนางงามนะฮะ
เขาบอกว่าทุกวันนี้ เออเอาง่าย เขาเหมือนแบบว่าคุณแอนเนี่ย
อีกจุดหนึ่งที่ผมออกจะพูดขออนุญาตพูดถึงที่มีการแท็กเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์
การมีบุญคุณตอบไปแล้วนะครับบุญคุณกับการเป็นผู้สนับสนุนนั้น
เป็นสัญญาต่างตอบแทนกันซึ่งสิ่งที่มากกว่านั้นอันนี้ผมพูดถึงเรื่องทั่วไปนะครับ
แต่ถ้าใครเกิดเป็นสปอนเซอร์คุณแล้วจ่ายเงินช้าตลอด
จ่ายเงินช้าตลอดช้ามากทวงแล้วทวงอีกนวัดว่าอย่างนั้น
ไม่จ่าย แล้วก็ช้ามากทุกครั้งคุณอาจจะเหนื่อยจะล้าใช่ไหมครับ
แล้วก็คุณนวัดเขาบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีหลักฐานนะ มีหลักฐานชัดเจน
วันที่ได้เงินทุกครั้งจนสายป่านนี้เส้นสุดท้ายของผมขาด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่โกโก้ได้เพราะเนื่องจากผู้บริษัทผมเตรียมที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
บริษัทคุณนวัดจะเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์บริษัทผมถึงมีนโยบายค่อนข้างสูงเรื่องการยกหนี้ข้ามปี
เนื่องจากมันเป็นโปรไฟล์ที่ไม่ดีเราก็เลยต้องตัดเป็นถ้าเกิดจะเข้าตลาดหลักทรัพย์มันก็ต้อง
คือเอาง่ายนางเขาจะดูบัญชงบัญชีอยู่ถูกต้องไหมล่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยนางก็บอกว่าเออคุณนวัดเนี่ย
เออคุณบอกว่าคุณแอนคุณนวัดเอาพูดง่ายเลยนะพูดไปพูดมาไม่ต้องเรียบเรียงคำพูดคือ
เทปเนี่ยจ่ายเลสมาตลอดเลยหรือเปล่าผมก็ต้องตามตลอดจนในที่สุดโชคดีผมยังมีแชทอยู่ในมือถือแล้วก็แคปไว้หมดแล้ว
ผมไม่รู้ว่าเจ้านายจะรู้หรือเปล่าแต่ทุกครั้งเด็กก็จะบอกว่าเจ้านายยังไม่สะดวกที่จะเซ็นเช็คนะครับเจ้านายยังไม่เข้า
ซึ่งผมก็เคยถามว่ามันจะครึ่งปีนะจะไปเข้าออฟฟิศเลยเหรอนะฮะที่จริงมันยังมีอีกยาวก็คือเอาง่าย
แล้วเขาถามว่ามีโอกาสจะคุยไหมบอกว่ามีโอกาสเรื่องส่วนตัวเราได้คุยกันไหมก็บอกไม่ได้เจอกันครับ

แล้วอย่างกรณีคุณแม่ยังไงคะก็ รักกันดีกว่าน้องแม่เนอะ

ก็ลงข่าวใส่ไข่ยังได้อยู่นะคุณแม่ เอานะมันอย่างนี้แหละก็เป็นเรื่องเดี๋ยวก็จบ วงการบันเทิงกันเนอะ อ้าวพี่หนูเลิศนะพี่หนูอินเทรนด์นะวงการบันเทิงเนาะพี่หนูต้องทำเสียงพี่ปามี่ด้วย วงการบันเทิงกันเนอะ
ข่าวนั้นอย่าไปฟังเลยเดี๋ยวก็เคลียร์มาเอง

ชื่อว่าแมวเจนพบหายไปใครเจอรูปนี้

สักพักนึงแล้วน้องคิดถึงมาก นะครับแล้วเขาประกาศตามหาอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็เขาบอกว่าหนูตามหาแมวที่ชื่อว่าเจนพบ

มาที่บ้านหมายเลขสามหนึ่งศูนย์ทับห้าสองศูนย์ด้วยนะ

แต่เราไม่รู้ว่าที่ไหนบ้านเล็กที่ไหนของน้องไม่รู้อะ
แต่น้องเอาวาดรูปแมวตัวนี้ออกมา อืม

ก่อนช่วงหน้าน้องแมทออกมาอะไรเนี่ย

ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะก็คือ

เจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่ามือลั่น
รู้อีกทีก็ตอนที่แบบว่าเป็นข่าวแล้ว

จริงเขาก็ตอบแล้วว่ามือรั่นนะคะ

แข็งแรงแล้วก็ตัวอ่อนมาก
เหมือนไร้กระดูกมากเลยอายุห้าสิบกว่าแล้วอะ
นะฮะ หุ่นดี หุ่นดีมาก ถึงไม่ถึงห้าสิบมั้ง ถึงถึง

ขาเขอตัวเตอคือหุ่นแบบโอ้ยห้าสิบหุ่นดีดี
ก็ที่ยังทุกอย่าง ไม่ไหว มดดำน่าจะทำอย่างนี้บ้าง
หมายถึงว่าเล่นโยคะตีรังกาบ้างใช่ไหม ทำไม่ไหวเหรอ

สวัสดีค่ะ